มิรู อุ้ยไม่ใช่โอลิเวียชิรูแน่นอนฝรั่งเศสต้องเป็นแชมป์ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภสรามาแล้วค่ะอู้เหลืออีกสองทีมเท่านั้นเองนะคะสำหรับฟุตบอลโลก ช่วงเนี้ย
เอาวันนี้เลยวันนี้วันกีฬาแห่งชาติช่วงนี้กีฬามีความสำคัญกับเรามาก
ทั้งการดูและการเล่นการดูก็คือนี่แหละการดูฟุตบอลโลกค่ะ
ส่วนการเล่นกีฬาก็คือต้องอบอุ่นร่างกายอยู่เสมอเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นลงเรื่อย
ถ้าไม่ออกกำลังกายเดี๋ยวจะป่วยนะคะเห็นไหมความเย็นเนี่ยลงมาปกคลุมเรื่อย
โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไทยค่ะแหมภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
เขาหนาวอยู่แล้วแต่มีแถมค่ะแถมลงมาที่ภาคใต้ตอนบนด้วย
ก็คือจังหวัดประจวบคิริขันและเพชรชบุรีเช้าเช้าอากาศเย็นค่ะ
แต่ว่าช่วงบ่ายอาจจะร้อนขึ้นมานิดหน่อยนะคะไม่ได้ร้อนถึงขั้นแบบแสบผิวมากนะคะ
แต่เป็นลักษณะของความร้อนที่มีลมเย็นแทรกเข้ามา
ปัจจัยสำคัญปัจจัยหลักสำหรับสภาพอากาศในประเทศไทย
ก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมหนาวจากประเทศจีนค่ะ
ทำให้ตอนบนอากาศเย็นและทำให้ภาคใต้มีฝน ฝนในภาคใต้เนี่ย
ทั่วไทยด้วยนะทั้งภาคใต้ด้วยนะคะช่วงเช้าเช้าเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ
แต่ฝนภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างเริ่มขึ้นช่วงบ่ายเป็นต้นไป
และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำแต่ก็ถือว่าไม่ใช่ฝนที่หนัก
หรือว่าเป็นฝนที่แรงอะไร ภาคใต้ค่ะนอกจากจะดูเรื่องของฝนแล้วดูของคลื่นด้วยนะคะ
ภาคใต้ตอนล่างโดยเฉพาะสงขลายะลานราธิวาสและปัตตานี
จุดนั้นมีฝนก็เลยทำให้คลื่นสูงหน่อยนะคะสูงมากกว่าสองเมตรได้เลย
จุดที่มีฝนต้องระมัดระวังกันนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมภาคอีสานนครพนมเขาบอกว่า
หนาวมาก คนที่อยู่แถวนั้นออกกำลังกายก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวเห็นไหม
ออกไปเดินออกกำลังกายริมแม่น้ำโขงต้องใส่เสื้อกันหนาวกันแล้ว
แล้วเขาบอกว่าพอออกกำลังกายเสร็จแล้วหิวค่ะไปไหนไปกินก๋วยจับยวน
ช่วงนี้ขายดิบขายดีค่ะได้ชิมน้ำซุปร้อนริมแม่น้ำโขง
ให้นครพนมเจ้าคือเลิศแท้ บรรยากาศนั่นอุ้ยเอาสงขลาบ้างค่ะ
ช่วงนี้คลื่นลมแรงแต่ชาวประมงพื้นบ้านบอกว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ออกไปวางอวนดักปูม้ากลางทะเลค่ะเพราะว่าช่วงนี้กิโลกรัม
แต่ละกิโลกรัมมันราคามันดีเหลือเกินนะคะกิโลกรัมละสามร้อยยี่สิบบาท
เสี่ยงแต่มันคุ้มถ้าออกไปแล้วได้สามสิบกิโลกรัมคูณไปค่ะ
ได้เกือบหมื่นเลยนะเขาบอกขอออกไปเถอะแหมแต่ก็อยากจะให้ระวังหน่อยอะค่ะ
อากาศยังคงเย็นแบบนี้ไปเรื่อยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมออกกำลังกาย
อบอุ่นร่างกายเพราะว่ารอบชิงวันอาทิตย์นี้เย็นขึ้นแน่นอน
แต่ทีนี้นะใครที่ยังไม่ได้เชียร์ฟุตบอลโลกหรือว่าส่งผลทายฟุตบอลโลกกับไทยรัฐทีวี
แน่นอนว่าฉันเลือกฝรั่งเศสนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าคืนวันอาทิตย์ใครจะได้แชมป์
แต่ตอนนี้ขอซ้อมฟุตบอลก่อนนะ เพราะว่ากะว่าประเทศไทยจะได้ไปบอลโลกสักกี่ปีดีนะ
เอาไม่รู้แหละซ้อมก่อนเดี๋ยวไปคัดฟุตบอลโลกนะคะ